ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศสนะ

มาเมืองไทยไปเปิดโรงแรมมีอะไรกับเด็กผู้ชาย

เขาบอกว่าเขาเคยมาแล้วประทับใจเด็กผู้ชายไทย
ที่เล่นกีฬาแถวห้วยขวางก็เลยบินกลับมาใหม่
พาไปเปิดโรงแรมแล้วก็มีการตั้งกล้องถ่ายภาพกิจกรรมที่ทำเอาไว้
กลับไปดูเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
นี่คุณผู้ชมนะฮะผู้บังคับการนครบานหนึ่ง
พลตำรวจตรีเสนิทสำรานสำรวนกิจนะฮะ
แถลงบรรยายพฤติกรรมของคุณคนนี้เป็นชาวฝรั่งเศส
นายคดองชองคิสตอฟเป็นครูสอนภาษาอยู่ที่สิงคโปร์
เขาบอกว่าเขาจ้างเด็กผู้ชายมา
ถึงหนึ่งพันบาทต่อคนต่อคนนะ
มาที่ห้องนี้แล้วก็จะเปิดคลิปโป๊ให้เด็กพวกนั้นดู
เพื่อเป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศให้กับเด็กเหล่านั้น
ก่อนที่จะลงมือกระทำชำราวเด็กนะฮะ

สักประมาณปีสองปีก่อนเนี่ยเขาเคยมาเมืองไทยแล้วนะ
แล้วก็ไปเดินเล่นแถวสนามกีฬาแถวห้วยขวาง
ไปพบกลุ่มเด็กผู้ชายอายุสักประมาณสิบถึงสิบสี่ปีเนี่ยครับ
แล้วแล้วติดเขาพูดนะเขาพูดนะ ติดใจในความแข็งแรงและความหล่อเหลาของเด็กไทย ค่ะ
ประกอบกับนายคนนี้นะเป็นคนที่ชอบหมกมุ่นเรื่องของเพศ
ก็ไม่น่าจะแปลกใจดูถุงยาง มาเป็นโหลเลยค่ะของกลางเต็มไปหมดเลย
และเขามีความต้องการทางเพศสูงก็เลยทำงานเก็บเงิน
และหาโอกาสเดินทางมาที่เมืองไทยสั้นครั้งหนึ่งก็สักประมาณ สี่ห้า วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์

ถูกต้องช่วงแรกมาสอนภาษาอังกฤษก่อน
แล้วก็เรื่องของสอนกีฬาประเภทเรื่องของฟุตบอล
พอไปสนิทกันกับเด็กแล้วรู้จักช่องทางแล้วก็จะชักชวนว่าจ้างให้มาเล่นที่ห้องพัก
แล้วก็อย่างที่บอกไปคือก็เปิดหนังโป๊ให้ดูแล้วก็เป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ
แล้วพอเด็กมีอารมณ์แล้วก็ทำเข้าไปนะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำชำราวเด็กชาย
แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพักห้วยขวางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหติดใจอะไรไม่ติดใจ มาติด ใจความ แข็งแรงความหล่อเหลาของเด็กชายไทย นะฮะโอ้โหนะครับอืม เรื่องแบบ นี้เนาะเออ